หนึ่งเรื่องดีกว่าโอ้โหชาวบ้านก็บอกว่ามาทีนะมาครั้งเดียวก็พอ
แต่นี่มาถึงสองครั้งสองคราสองตัวเลยอะครับ
เอ้าพาไปดูบริเวณโดยรอบของบ้าน
เลขที่ สองหกสี่ หมู่ เจ็ด บ้านคลองไทรตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ
ชาวบ้านต้องไปตามกู้ภัยมาที่ห้องน้ำตรงนี้
ทำไมอะ ถามว่าทำไมอะมันมันชำรุดเสียหายเหรอ
เปล่ามาจับงู งูจงอางครับมันเลื้อยเข้าไปหลบซ่อนอยู่ตรงซอกข้างโถส้วม มาอีกแล้ว เฮ้ย
โอ้โหไปอยู่ตรงนั้นทำไม ใช่ มันเหม็น อย่างนี้เปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้เลย
แล้วดูซิว่าเป็นยังไงสรุปเจอครับ นี่ฮะเห็นไหมเห็นหางไหม ไม่กล้ากำ เลงว่ะ
สักพักตัวโผล่แล้ว กดหัวเอาไว้แบบนี้ครับโอ้โหเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงโหยาวด้วย
ก็สามสิบนาทีได้อะสามารถจับงูได้นะจากนั้นเอาไงดีลากมันออกมาลากมันออกมา
แล้วก็เอาใส่ถุงกระสอบปุ๋ยไปแบบนี้นี่ใส่ไปเลยเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คือเขาบอกว่าโอ้โหนี่คุณนักข่าวคุณรู้ไหมนี่ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะ
นี่ครั้งที่สองแล้วแล้วนี่ตอนไปปล่อยดูดิปล่อยแล้วอุ้ ย โอ้ย ไปแล้ว จ้าอะเจ้าตัวนี้ไปแล้ว เอาเว้ย เขาบอกว่า ก่อนหน้านี้นี่ว้ายไปเลยอะ เลื้อยอุ้ยอย่างไวอะ ว้าย ขนลุก อืม มีอีกไหมอีกตัว
ก่อนหน้านี้เจอตัวนี้ นี่คือภาพก่อนหน้า โอ้โหมันมาสองตัวสองวันติด มาทำไมกันเยอะแยะ เฮ้ยว้ายใหญ่เหมือนกัน
โอ้โหแล้วตัวนี้อย่างยาวครับ คือมันมีตัวหนึ่งนะครับโอ้โหความยาวไม่ธรรมดาประมาณสักสามเมตร มากอะตัวเนี้ย
น่ากลัวจริงเอาไปถามเจ้าของบ้านคุณสมชายไร้เลิศนะครับบอกว่าช่วงนี้น่าจะเป็นฤดูผสมพันธุ์ของงูจงอาง
เอาเอางี้เขาคาดกันว่าไอ้ตัวแรกที่เลื้อยมาที่บ้านน่าจะเป็นตัวเมีย ส่วนอีกสองตัวมาถึงสองตัวเลยนะ อีกสองตัวมันน่าจะเป็นตัวผู้ ที่จะตามหาตัวเมียมาพอดี อืม ค่ะ อืม
เอางี้เจ้าของบ้านไหนก็มาแล้วจับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วเนาะ
ก็หวังว่าการมาครั้งนี้จะมาพร้อมกับโชคลาภ

มาพร้อมโชคลาภหรือเปล่าเราไม่ฟันทง

เข้าบ้านปั๊บให้แจ้งกู้ภัยปุ๊บ
เพราะว่าไม่ได้โชคลาภหรอกโชคเลือดก่อนแล้ว
ถูกต้องถ้าปล่อยเอาไว้ในบ้านแล้วก็นะ
มีเจ็บแน่นอนนะคะหรือก็เสียหายอะไรกันไปนะ
เรื่องของงูเงี้ยเขี้ยวขอยังไงต้องระมัดระวังกันจริงนะคะคุณ
ขนลุกขนลุกคุณค่ะขนลุกขนพองระวังกันด้วยงูเงี้ยเขี้ยวขอนะคะ